ลุงยิงแม่ของเพื่อนหลาน
ประเด็นคือน้องลำดวนอายุสิบสี่ไปบ้านเพื่อนหลายวัน
ครอบครัวเป็นห่วงตามหาจนรู้ว่าไปอยู่บ้านเพื่อนสนิท
เขาก็เลยบอกว่าให้แม่ของเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าแม่เก๋พาไปส่งบ้านหน่อย
ครับพอพาไปส่งบ้านเจอลุงของน้องลำดวนโมโหน้อง
ตีน้องทำร้ายน้องแม่เก๋ไปห้าม ลุงเอาปืนมายิงใส่จนวิ่งหนีกันอะ อืม
แต่แม่เก๋เขาเจ็บขาค่ะเขาวิ่งหนีไม่ทันเขาล้มเนี่ย
แล้วภาพเนี้ยเขาล้มแบบนี้ ใช่ค่ะแล้วนี่ลุงมา นี่ ล้มตรงนี้
แล้วยิงใส่ขออนุญาตหยุดภาพไว้ตรงนี้ ยิงแบบหลายนัดนะคะ ครับ
และยิงแบบโอ้โหระยะเผาขนประชิดตัวมาก
แม่เก๋คือนางสุจิตราหนีไม่ทัน วิ่งหนีออกมาแล้วหนีไม่ทันเพราะว่าเธอล้ม
ทั้งทั้งที่เธอพาน้องลำดวนหลานสาวของลุงเสมาไปส่งที่บ้านอะ อืม
แล้วมายิงใส่เขาแบบนี้แต่ลุงเสมาอ้างว่าโดนแทงเขาที่ท้องก่อน
บอกถูกแทงก่อนเหรอ ใช่เขาอ้างแบบนี้นะ
คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในซอยสิงห์เจริญอุทิศสี่ตากสินสิบแปดเขตธนบุรีค่ะ
คือก็จะเห็นภาพมันจะมีภาพหลายมุมหลายจังหวะนะคะ
จะเป็นวัยรุ่นวิ่งหนีกันออกมาค่ะ
จากนั้นแม่เก๋หรือว่านางสุจิตราเนี่ยล้มนะคะ

นายเสมาคือลุงของน้องลำดวนยิงใส่เลย
แต่ให้คุณผู้ชมสังเกตหยุดภาพแบบนี้แล้วจะสังเกต
ท้องของนายเสมาคนยิงนิดนึงนะคะ

ว่าเขามีแผลที่ท้องหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะพอเขาก่อเหตุเสร็จเขาก็เดินหนีไป
เดี๋ยวมีภาพอีกทีลองสังเกตที่ท้องเขานิดนึงว่าเขามีแผลไหม
นี่นะคะคือเขาอ้างว่าผู้ตายอะไปแทงเขาก่อนอืม
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
จะเห็นช่วงวินาทีที่กลุ่มวัยรุ่น

เขาพากันวิ่งนี่นี่นี่นะฮะ
วิ่งผ่านกล้องวงจรปิดสักพักได้ยินเสียงปืนดังสี่นัด
นี่คือวิ่งหนีออกมาใช่ไหม
ไอ้โบไปเอารถมา กูแทงคอมึงไปมึงเห็นไหม ไม่เห็นไหม
กูแทงคอมึง

รถอะ เป็นแม่เอาวะตัวนี้
เฮ้ยรถน่ะ

ในซอยสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์สิบแปด
จับภาพตอนที่ทั้งสองกลุ่ม

ไล่เรียงเรื่องนี้ไปเรื่อยตามลำดับนะคะ

ถ่ายจากฝั่งของทางผู้เสียชีวิต

คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะตัวแม่เก๋ผู้ตายเขาส่งข้อความ
คุยกับแม่ของน้องลำดวน ว่าเรื่องนี้ จบยาก อุตส่าห์ให้ข้าวกินอะไรแบบนี้
คือด้วยความที่แม่เก๋เนี่ยเป็นแม่ของเพื่อนสนิทน้องลำดวน
แล้วน้องลำดวนไปที่บ้านบ่อยครับแม่เก๋ก็ดูแลให้ข้าวให้น้ำดูแล
เหมือนเป็นลูกอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็แม่เก๋เลยคุยกับแม่ของน้องลำดวน
แม่ของน้องลำดวนยอมรับว่าลูกแม่ไม่ดี อยากจะตามตัวลูกกลับบ้าน
แล้วก็เหมือนกับขอบงขอเบอร์แม่เก๋แต่แม่เก๋ไม่ให้เบอร์
แล้วก็นัดหมายกันว่าให้เอาน้องลำดวนไปส่งบ้าน
แต่พอทั้งสองฝ่ายเจอกันเนี่ยค่ะก็พูดคุยกันแต่ต่างฝ่ายต่างเหมือนเข้าใจผิดกัน
เพราะว่าน้องลำดวนกับน้องแตงหมายความว่าลูกสาวของทั้งคู่นะคะ
แชทข้อความแบบสั้นและต่างคนต่างส่งให้แม่ตัวเองดู
แต่มันไม่ใช่ข้อความทั้งหมด ก็เลยกลายเป็นว่าเข้าใจผิดกัน
แล้วก็แยกย้ายกันไปให้คุณผู้ชมฟังเองดีกว่าค่ะ

เดือดร้อน ก็คือถ้าไม่ไหวให้ไปอยู่มูลนิธิไหมเพราะว่า พี่อยู่กับพวก มึงจะไปอยู่มูลนิ
ไม่ใช่เออ อยากอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้กูพาส่งเลย

ลูกหนูอายุสิบเอ็ดโดนบอกว่าอาจจะให้คนมาตบ

เที่ยวเก่ง ครับครับขอ เมื่อวานนี้กลับมาบ้านนะ

ไม่สั่งคนในบ้านทุกคน
อย่าไปทำอะไรมันให้แต่ตังค์ให้แต่ตังค์ไปนอนไปกิน
ข้าวลูก ต่อนี้นี่นะจำไว้เลยนะ

อย่าบังอย่าบัง อะไรอย่างเงี้ยหนูขอโทษพี่

กูรู้ว่ามึงออกนอกบ้านเมื่อไหร่มึง

ผู้ชายเสื้อเทาคือลุงเสมานะคะ
เสียงผู้ชายในคลิปคือเสียงของลุงเสมา

เหมือนกับคุยกันทำความเข้าใจกัน

ก็คือบ้านของเพื่อนสนิทนะคะ

เหมือนกับแกไม่พอใจมาก

คือมันไม่ควรจะมีใครตายจากเรื่องแบบนี้ใช่ไหม

มันก็ต้องมีวิธีการที่แก้ปัญหาที่ไม่ใช่แบบนี้

นี่บ้านของน้องลำดวน หลานสาวของผู้ก่อเหตุ ได้เจอกับคุณแม่
ของนายเสมาคนก่อเหตุนะครับที่อยู่ที่บ้าน นี่ฮะ คือคุณแม่บอก
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะนะเราก็เลยโทรไปหาพี่สาวของน้องลำดวน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นะครับ พี่สาวน้องลำดวนบอกว่าแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์เริ่มจากน้องลำดวนเนี่ย หนีออกจากบ้านไปอยู่บ้านของผู้ตาย
ก็คือคุณเก๋ คือปกตินายเสมาที่เป็นลุงเขาจะเอามาเลี้ยงใช่ไหม แต่น้องลำดวนมันก็ ค่ะ
เขาก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วย แล้วเหมือนกับลุงเขาอ้างว่าเลี้ยงแบบเหมือนพ่อเหมือนลูกเลยนะ
น้องก็เรียกตัวเองว่าพ่อ แต่ทีนี้น้องเขาก็ไปอยู่บ้านเพื่อนอะพูดตรงอะอยู่บ้านคุณเก๋
อยู่บ้านเพื่อนสนิทคุณเก๋นี่เป็นแม่ของเพื่อนอยู่ได้สักเจ็ดวันนะทางครอบครัวก็ไปตามกันกลับมา
หลังจากนั้นวันเกิดเหตุเนี่ย ลำดวนเนี่ยหนีไปบ้านของเก๋อีกครั้งหนึ่ง หนีไปบ้านแม่เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง
พี่สาวบอกว่าก็ติดต่อลำดวนไปทางแชทลำดวนบอกว่าเดี๋ยวกลับ แล้วหายไปไม่ตอบมา
พี่สาวก็เลยติดต่อไปที่น้องแตงโมลูกสาวของคุณเก๋ก็คือเพื่อนของลำดวน
บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับลำดวนกลับ ขอที่อยู่หน่อยว่าจะให้ไปรับได้ที่ไหน แต่ทางแตงโม
ไม่ยอมบอกสถานที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาส่งลำดวนเอง พี่สาวของลำดวนก็เลยมีปากเสียง
กับทางแตงโมผ่านทางแชทนะฮะแต่พี่สาวเนี่ยบอกว่าคิดว่าแตงโมไม่ได้เป็นคนพิมพ์
คิดว่าลำดวนเนี่ยน่าจะเป็นคนบอกให้แตงโมพิมพ์มากกว่า หลังจากนั้นก็เลยมีปากเสียง
กันแล้วก็ขู่กับแตงโมว่าถ้าไม่เอาลำดวนมาส่งจะไปแจ้งความทางแตงโมก็เลย
ถามพี่สาวของลำดวนว่า จะแจ้งความเรื่องอะไรก็ลำดวนเนี่ยอยากมาอยู่กับเขาเอง
ซึ่งทางพี่สาวของรวนอ้างว่าก็ฝั่งของน้องแตงโมมาเล่นแง่ก่อนไง
ไม่ยอมให้ไปรับไม่ยอมมาส่ง ก็มีปากเสียงกันไปมาประมาณอย่างนี้
หลังจากนั้น แตงโมก็เลยแคปหน้าจอคำพูดแชทที่คุยกันเนี่ย
ซึ่งมันมีการพาดพิงไปถึงแม่ของแตงโมก็คือคุณเก๋ที่เสียชีวิต
แคปไปให้เขาดูกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการท้าทายกันเกิดขึ้นในส่วนของผู้ใหญ่
จากนั้นถึงขั้นมีการตั้งแชทกลุ่มขึ้นมาเลยนะ ในกลุ่มเนี่ย มีพี่สาว มีแม่ของลำดวน
แล้วก็มีตัวลำดวน มีเก๋ที่เป็นแม่ของเพื่อนของลำดวน นะมี ทอมที่เป็นเพื่อนของคนเสียชีวิต
จากนั้นคุณเก๋ที่เสียชีวิตก็บอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะออกไปเจอกันนะ

ก็คุยกันต่อหน้านะพอไปคุยกันเนี่ยคุยกันต่อหน้าพี่สาวก็ขอโทษไม่อยากมีเรื่องอะไรเพิ่มเติม
แต่ฝั่งของอันนี้พี่สาวของลำดวนเขาอ้างนะ เขาอ้างว่าทางฝั่งของทางคุณเก๋เนี่ยเขายังไม่จบ
มีการส่งรูปมีดมาขู่มีการหาเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปยั่วยุกันไปยั่วยุกันมาจนถึงนาทีเกิดเหตุ
คุณเก๋พาลำดวนมาส่ง พอมาถึงพี่สาวก็ได้พูดขอโทษ แต่มันก็ยังไม่จบมีการเอะอะ
โวยวายเสียงดังใส่กันแล้วก็มีเหตุชุนละมุน พี่สาวของลำดวนอ้างว่าฝั่งของคุณเก๋เนี่ย
ควักมีดมาแทงใส่นายเสมาก่อน หลังจากนั้นนายเสมาก็เลยกลับไปเอาปืนอ่าแล้วมันก็เป็นไปตามคลิปนั่นแหละ
เดี๋ยวขอกินเหล้าให้เมาก่อนเดี๋ยวเขาจะมาแล้วก็มีอาวุธมีดถ่ายมาให้เราดูว่าเตรียมมีดหัวตัดมาสองอัน

โอเค

ด่าด่ากาดพวกพวกครอบครัวหนู
ครับ ค่ะแล้ว

แบบชุลมุนนะคะควักมีดมาแทงลุงก่อนแต่วิ่งเข้ามาว่าโดนแทงนะคะ

เนี่ยได้ได้ถือปืนพกไปด้วยไหม

แล้วกลับมา ไม่มีค่ะ ไม่มีปืนพกถ้ามีปืนพกตอนนั้นเขาคงยิง
แล้วค่ะพี่เขาคงไม่โดนแทงก่อน ใช่เขาก็ในความที่เขาโมโหเขาก็เลยแบบว่าน่าจะน่าจะมาหยิบ อืม
แต่ตรงไหนอันนี้หนูไม่รู้แล้วเขาคือเขาก็จะไปหาหมอพี่เขาไม่ได้ตามออกไปจะไปทำร้ายเขาหรอก แต่ว่าคือไปเจอเขาอยู่ในในในในตรงตรงตรงที่เกิดเหตุอะค่ะ ครับ ครับ
ประมาณนั้นก็เลยก็เลยน่าจะมีปัญหากันอีก ก็คือหนีไปหาทางบ้าน อันนี้เป็นมุมที่ทาง

ข้อมูลกับเรานะฮะต้องให้ความเป็นธรรม

ผู้ชมครับเราได้คุยกับคุณยาย
แดงนะ เป็นเพื่อนบ้านในชุม
ชนนะบอกว่าเมื่อสองปีก่อน

นายเสมาเหมือนกัน เพราะเรา
ดวนหลานสาวของเสมา

เล่นกับหลานพอลำดวนมาก็

นายเสมาถูกฝั่งย่าเนี่ยมา
ตามกลับบ้านตลอดถึงขั้นเอาไม้
แขวนเสื้อเนี่ยมาไล่ตีก็มี ค่ะ
ต้องห้ามกันเลย เพราะว่าอย่าตี

เสียหายต้องห้ามกันอย่างเนี้ยคือ เพื่อนบ้าน

นะลำดวนเหมือนกับแบบไม่ค่อย
อยากจะอยู่บ้านแล้วชอบออกไปอยู่บ้าน
เพื่อน อย่ามาเลยลำดวนป้าก็สงสารเองแหละอยากให้มีเพื่อนเล่น
อืม ก็คือที่บ้านหลังนั้นห้าม

นั้นก็จบก็จบกันคนแถว

ไงเราไม่แฝะเราไม่คือเรา

เขาแบบเด็กน่าสงสาร เขา
อยากไปอยู่ ไม่ได้ตกใจไม่ได้
เฮ้ยเกินฟัง เราคิดว่า

ของเราอะ คือคิดอย่างนั้นเลย เขารู้อยู่แล้วมัน

มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันไปนะครับ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ

พวกเด็ก ผู้ชายสี่คน

พระเมื่อวานก็ทำบุญใส่บาตรให้เขาบอกให้เขาไปตาม

บอกว่าให้ไปดูแลลูกนะ

อย่ามาเป็นสัมภเวสีที่นี่ไป
ไปดูแลลูกหรือไปตามบุญ
ส่วนศพของคุณเก๋นะครับทางครอบครัว
รับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดาวคนองนะฮะ
คุณพ่อที่เราไปคุยด้วยนะก็ยังโศกเศร้านะครับ
พ่อของคุณเก๋นะครับบอกว่าเสียใจมาก

ที่ผู้ต้องหาลงมือทำไปเนี่ยมันโหดเยี่ยมเกินไป
ยืนยันว่าไม่อโหสิกรรมให้อย่างเด็ดขาด ฆ่าลูกมันบ้างแล้วมันจะคิดยังไง แค่นั้นแหละ โกรธมาก โกรธมาก
ตัวต้นเหตุด้วย อีลำดวนเนี่ยตัวก้นเหตุ เคยไล่มันออกมาหลายหนแล้วตอนผมไปไปบ้านไปเจอ ไล่มันก็ไป แต่เวลาเราไม่อยู่มันก็ไปคุยดีคนตายว่า
ขออยู่ด้วย เออกลับบ้านพี่ชอบกระทืบมัน
ให้กินให้อยู่ตลอดไม่มีความดีเลยเหรอ
ทำไมต้องลงมือฆ่ากันอย่างนี้

มามัดมือกับผมคนละข้างมีดคนละเล่ม
คุณผู้ชมคะทางตำรวจค่ะสนบุคโล

หนึ่งในกลุ่มของฝั่งแม่เก๋ผู้ตายอะค่ะ

ลูกชายพ่อไปกับแม่เก๋ค่ะ

แต่กลุ่มวัยรุ่นที่อยู่ในเหตุการณ์

ยังไม่เห็นมีใครถูกดำเนินคดีอะไรเลย
ไม่มีได้เตรียมตัวว่าจะมีเรื่องเลยคือไปส่งไปส่งแม่ของที่คนโดนยิงอะเอาลูกเขาไปส่ง แต่ทางฝั่งเนี้ยที่ถามลูกคือฝั่งนู้นเขาไม่เข้าใจหาว่าลูกผมนี่ พากันไปเที่ยว
คือน่าจะโมโหกันเรื่องนั้น ตอนนั้นพี่อีทไปพูดอะไรไม่ดีกับเขาหรือเปล่า ไม่ครับลูกผมนี่ไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะที่ผมดูในคลิปคือขับรถไปส่งเฉย
เด็กอะพี่เป็นสิบเป็นสิบลูกบอกสิบเป็นสิบคนกระชาก
ลูกผมลูกผมเลี้ยงมาผมไม่เคยตี
จะถามว่าดื้อไหมนี่มันก็ตามวัยรุ่น

คือลุงเสมาที่เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุยิงเนี่ยนะคะ
รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า

มีแผลนะคะมีแผลที่ท้องจริง
ตอนแรกก็คือคุณหมอยังไม่อนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่สามารถนำตัวไปสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมได้ในวันนี้
ทีนี้ก็ต้องรอรักษาอาการก่อน
แต่อาวุธปืนที่ใช้ ชุดสืบสวนบอกว่ายังไม่เจอเลยนะคะครับ
คือลุงเสมาบอกว่ายิงแม่เก๋เสร็จแล้วเนี่ย
เอาปืนไปทิ้งไว้ที่คลองแถวกรปภึก
เจ้าหน้าที่ก็ไปหายังไม่เจอ
จนวันนี้ก็ยังไม่เจอนี่ค่ะ
คือมันก็อยู่ที่ว่าเอาละถ้าคุณบอกคุณถูกแทงก่อน
แต่ในช่วงเวลาเกิดเหตุที่เขาสะดุดล้มไปแล้ววิ่งไล่ตามกันมาเนี่ย
มันมีเวลาให้ยับยั้งชั่งใจแล้วก็ยั้งคิดอยู่พอสมควร
ทำไมคุณต้องยิงเขาขนาดนั้นเห็นภาพแล้วน่ากลัวค่ะครับ